อยากให้ลองปลูกกันดูถ้าทำได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย

บัวหิมะอุ้ยมันต้องหนาวมากแน่เลยค่ะ
มันก็ต้องอยู่ในสภาพอากาศที่เหมาะสมไง

ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่ภูทับเบิกนะ
เขาบอกว่าโอ้โหบัวหิมะที่นี่ใหญ่กรอบอร่อยมากเลย พืชผลการเกษตรจากหมู่บ้านภูทับเบิกเพียง
หมู่บ้านเดียว สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งกรุงเทพ และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือบัวหิมะนะครับ บัวหิมะของเราจะ
ขุดเฉพาะไร่ที่แก่และโตเต็มที่นะครับ สังเกตได้จากบัวหิมะออกดอก จนดอกของบัวหิมะเริ่มเหี่ยวเริ่มโรย
ซึ่งจะทำให้เนื้อของบัวหิมะมีรสชาติที่ดีและกรอบอร่อย รสชาติดีกรอบอร่อย คุณเคยเห็นบัวหิมะไหม?
เคยก็อยู่ในตลาดที่เขาวางขายอยู่อะค่ะ
แต่คุณเคยเห็นในไร่เขาไหมล่ะ

นี่คือไร่บัวหิมะที่ใหญ่จริง
ขึ้นกันไปที่หมู่บ้านภูทะเบิกเพชรบูรณนะ
เขาบอกว่าที่ภูทะเบิกตรงนี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตรบนพื้นที่สูง

หนึ่งอย่างที่ว่ากันว่านิยมปลูกกันคือบัวหิมะ
เนี่ยถ้าจะเดินทางไปเที่ยวชมนะ
เขาบอกว่าต้องเดินทางจากหมู่บ้าน
ภูทับเบิกไปที่สวนบัวหิมะเนี่ย
ใช้เวลาประมาณตั้งสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง

ขุดมา แบบเนี้ย โอ้ แล้วมันแก่ใหญ่โตเต็มที่ เฉือนให้ดูสดๆเลย

เออเขาเริ่มเก็บกันออกมาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปขายฮะ
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าถ้าขืนปล่อยไปแบบนี้
ปล่อยมากเกินไปเดี๋ยวรสชาติมันจะผิดเพี้ยนมันจะไม่อร่อย
ต้องมี จังหวะ ค่ะ ก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวมา
แล้วลองปอกเปลือกดูโอ้โหข้างในบอกมันฉ่ำมากเลย
ผมก็ไม่เคยทานนะบัวหิมะแต่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันฉ่ำมากขนาดไหน ดิฉันเคยทานคุณมันฉ่ำหวานกรอบอะ
มันคล้ายกับมันแก้วอะแต่มันจะมีความหวานแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน
เป็นยาเป็นบำรุงสุขภาพด้วย
ถ้าเรื่องเป็นยาผมไปเสิร์ชดูมาเขาบอกว่ามันมีฤทธิ์เป็นยาเย็น
แก้ข้ออักเสบแก้ไข้บำรุงหัวใจ
ว่า อย่างนั้นนะ อะขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจาก TikTok ที่ชื่อว่าร้านน้องสิงโตด้วยครับ นั่นแหละก็เลยเป็นที่นิยมไง